ไปต่อกันที่รองนายกอบตที่กำแพงเพชร
อยู่ดีมีพนักงานส่งของส่งไอแพทมาให้หกเครื่อง
โอ้ให้ฟรีเหรอคะไม่ได้สั่ง
เอ้าเขาก็กลัวจะเป็นมิจฉาชีพอะสิ
ลองเปิดดูสิครับ อืม เนี่ยค่ะ เปิดดูนะคะ
ก็จะมี ไอแพด อยู่ในเนี้ย อันนี้เป็นใบแจ้งความค่ะ
เป็นใบแจ้งความ คือทุกเครื่องเนี่ยเขาเขาเปิดมา
เปิดเครื่องมาด้วยใช่ไหม อืม เปิดเครื่องมาสองเครื่อง

นางประสานสินโมกมันนะครับท่านเป็นรองนายกอบตนาบ่อคำนะ

ขายพวกเครื่องอุปโภคบริโภคไม่ได้ขายเครื่องไอทีอะไรพวกนี้นะ

มีคนนะฮะใช้ที่อยู่ของร้านเธอ
รองนายกนะฮะรับปั๊บ
ส่งมาผ่านบริษัทอะไรอะนะฮะ
รองนายกบอกน่ะชื่อ ดังเลย นะครับ แล้วก็หก เครื่อง
สีส้มนะฮะระบุ
อ่าหลังจากของมาถึงร้านเนี่ย
ก็มีชาวต่างชาติติดต่อมาที่ร้านนะ
บอกจะมาขอรับของนั่น
โดยมีการนัดรับของกันที่หน้าหน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์กำแพงเพชร
แล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
ก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะสองครั้ง

และขอนัดชายชาวต่างชาติคนนี้มารับของที่โรงพักด้วย
ปรากฏว่าชายคนนี้ไม่มาฮะ
อ้าวไม่มาทำไมไม่ยอมมาครับ
โดยจับใจความจากการพูดคุยทางโทรศัพท์ได้ว่าเขากลัวตำรวจ

รอเจ้าของมาติดต่อรับก็แล้วกันนะฮะ
และจะตรวจสอบที่มาที่ไปให้ชัดเจนต่อไปด้วย

อาจจะถูกเอาไปขายหรือเอาไปใช้
อาจถูกดูดข้อมูลส่วนตัว
ไปกระทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเนื่องจาก
เรื่องนี้นะครับถูกโพสต์ไปยังโซเชียลมีเดีย
หลายคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แชร์กันเยอะเลย

ส่งหาชาวต่างชาตินะครับ
แต่ใช้ที่อยู่เราถึงเวลาปั๊บแล้วมาแจ้งบอกว่า